พาไปดูความน่ารักของอาเบนเรสซิ่งกันหน่อยค่ะ

จะบอกว่าโอ๊ยเรียกป้าป่าเนี่ยเต็มปากเต็มคำแล้วนะ
แต่ว่ามันก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูอีกนะคุณ
ทำอะไรก็สอนไปพูดอะไรไปพูดตามได้หมดเลย
ตอนนี้นะคะแล้วก็งับได้
พยายามเรียนแบบคุณพ่อคุณแม่กันอยู่นะครับ
แต่ว่าดูในคลิปเนี่ยดูไปดูมา
เหมือนเรสซิ่งจะเขินใครก็ไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวไปช่วยดูกันหน่อยจ้า
หืม ซิ่งซิ่ง ได้ไหมซิ่งซิ่งง่าย ป้าป้า ป้าป้า ฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว รู้ แหมคิดว่า จะมีสาวๆอยู่ในคลิปด้วย เออ
เพราะปกติเนี่ยหนุ่มน้อยเรสซิ่งของเรา
จะค่อนข้างเขินสาวที่สวยนะคะ
มางานนี้สงสัยอาจจะเขินคุณพ่อด้วยหรือเปล่านะ

กันก็พยายามทำความสนิทสนมให้เข้าคู่กันได้ตลอดไปนะจ๊ะ

พี่เบบี้ชักนะคะกอดไว้อยู่นะคะน่ารักทีเดียว
สำหรับคลิปของน้องเลสซี่คุณพ่อออกมาให้เราได้ดูกันเรื่อยๆนะ
แฟนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเลย
รวมถึงบันเทิงไทยรัฐก็ติดตามตลอดด้วยนะคะ